ตายแล้วคุณเมพิชชนาธิฉันตกออกตกใจ

เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะคะเรียกว่าทะเลเดือดอีกแล้วล่ะค่ะแม่ค่ะ

เดี๋ยวให้ดูภาพนี่นะคะเรียกว่ามายกแก๊งเลยนะคะคุณเมพิษ
งานนี้ต้องขอบคุณหวานใจเขาไฮโซบิ๊กคุณผู้ชม
ไฟเขียวนี่แล้วบิกินี่เขานะสีสันสดใสมากนะคะ
เป็นสาวสวยหมวยแซ่บนะคะที่อวดบิกินี่ทีไรปังทุกทีคุณผู้ชม
ตบมือให้นะคะแล้วก็ยกความดีให้หวานใจไฮโซบิ๊กนะคะ

ดิฉันชอบบิกินี่ของคุณเมย์มากดูสีแบบนี้เธอ

หวานเย็นน่ะต้องหุ่นดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมจะเห็นเส้นเห็นลายไหม
เนื้อมันจะปิ้นออกมาค่ะ เคิร์ฟเคิร์ฟ
นิ่งก็ว่าสวยแล้วดิฉันมีคลิปวีดีโอให้ดูด้วยนะคะ
ว่าคุณเมย์แอนเดอร์แก๊งนี่สวยขนาดไหนไปดูเลยค่ะ

แต่ถ้ามาเป็นคลิปแบบนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยนะ

โอ้โห สุดยอดทำบุญด้วยอะไรพี่แจ
พูดถึงความ fit and firm ดิฉันมีอีกคนนึงค่ะ

ยกมานะคะอย่างที่ทราบคุณจ๋าเขาแต่งงานไปแล้วนะคะ
แต่ใช่ไหมคะใช่ที่เราจะหยุดสวยไหมคะ
เรียกว่านับวันยิ่งเดือดเข้าไปทุกทีนะคะ
แล้วหุ่นเนี่ยโอ้โหเฟิร์มมากนะคะ
กราบกล้ามท้องไปเลยค่ะคุณผู้ชม

นี่เอาเป็นว่านะคะช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ

ท่าแบบนี้โอ้โหเซ็กซี่ของดีดิฉัน

เอาเป็นว่านะคะสาวดูก็เป็นแรงบันดาลใจ
ผู้หญิงอย่าหยุดสวย

กว่าจะได้หุ่นแบบนี้นะ เออนะจ๊ะสาวจ๋า
เรามาม่าตอนสี่ทุ่มเราก็พักเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
คุณผู้ชมจะบอกว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาสวยหล่อกันนะ